ส่วนเรื่องนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นคดีใหญ่เหมือนกันในวงการผ้าเหลือง
ว่ามันจะเป็นเรื่องเฉาอีกหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
เพราะว่าเรื่องนี้มีคนส่งข้อมูลมาให้กับโยมอุปถาค
ที่เป็นคนดูแลเกจิชื่อดังว่าเกจิชื่อดังนี้
ไปมีสัมพันธ์กับผู้ชาย กับผู้ชาย
มีส่งรูปอวัยวะเพศส่งรูปอะไรต่างให้กันและกัน
ใช่ค่ะคุณผู้ชมสรุปว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไง
วันนี้มีความคืบหน้าด้วยเพราะฉะนั้นต้องฟังข่าวนี้เนี่ยนะคะ

โยมอุปถากเนี่ยนะที่ดูแลครูบาไก่พระเกจิชื่อดังที่ขอนแก่นเนี่ย
บอกว่าแบบนี้ครูบาไก่มีพฤติกรรมเฉาไปคบกับผู้ชาย
อ้าวแล้วถามว่าโยมอุปถากรู้ได้ยังไงอะ
ก็เพราะว่ามีผู้ชายคนนึงส่งข้อความมามาหาโยมอุปถาคคนนี้
เป็นผู้ชายปริศนานะ ใช่แล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นลูกศิษย์นะ
นี่คบหากับครูบาไก่มาละสองปี
มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับครูบาไก่หลายรอบ
และถึงขนาดมีการส่งภาพลับมาให้ด้วย
ภาพลับนั้นน่ะคือเป็นภาพเหมือนกับภาพอวัยวะเพศ

แล้วก็มีข้อความประมาณว่าอยากมีอะไรอีก

เขาอ้างแบบนี้ว่าคนในภาพน่ะที่เป็นภาพอวัยวะเพศนั่นก็คือครูบาไก่
ทีนี้โยมอุปถาคได้รับข้อมูลปั๊บ
เลยตัดสินใจไปถามครูบาไก่เลย
ว่าเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงใช่ไหม
แล้วคำตอบนะครูบาไก่ก็บอกว่าใช่มันเป็นเรื่องจริง
แต่ครูบาไก่ขอร้องบอกว่าอย่าเปิดโปรงเรื่องนี้เลยได้ไหม
ฝั่งโยมอุปถาคก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะ
ก็ต้องไปปฏิบัติธรรมสักเดือนนึงนะไปเปลี่ยนชีวิตใหม่เลย

อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของโยมอุปถาคนะ ใช่ค่ะ
แต่ทีนี้คุณหลังจากนั้นมันมีเหตุการณ์อีก
ที่ว่าครูบาไก่ไปคุยกับผู้ชายคนอื่น
แล้วถามว่าอ้าวผู้ชายปริศนาที่เคยส่งข้อมูลมาให้โยมอุปถากล่ะ
หายไปแล้วหายไปไหนก็ไม่รู้เงียบไปแล้ว
ก็คิดว่าอาจจะได้เงินปิดปากไปหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวต้องตรวจสอบนะ

ทีนี้โยมอุปถาก็เลยเอาเรื่องนี้มาเปิดเผยเพราะอะไรอะ
คนทำบุญคนศรัทธาครูบาไก่ไงคะ

เลยเอามาแชร์ในโลกโซเชียลนะบอกว่าอยากให้มีการตรวจสอบเรื่องนี้นะ
ถ้าไม่เป็นความจริงก็ต้องเอาผิดคนที่แอบอ้าง
แต่ถ้าเป็นความจริงโอ้โหพุทธศาสนาเสื่อมเสียแน่เลย
โยมอุปถาคก็ยังอ้างนะว่าโอ้เคยถวายเงินสมทบ
สร้างหลังคาวิหารวัดไปตั้งหนึ่งล้านบาท
แต่ครูบาไก่เอาไปเลี้ยงผู้ชายหมด

ทีนี้โยมอุปถาคก็เลยรู้สึกว่าไม่เคารพนับถือครูบาไก่แล้ว
ใช่ใช่แล้วโยมอุปถากนะตอนที่เขาออกจากวัดมา
ครูบาไก่ก็หาว่าโยมอุปถาคนนี้เป็นคนเอาเงินวัดไป
ทั้งที่ตัวโยมอุปถาคเขายืนยันว่าไม่จริง
จริงเลยอยากให้หน่วยงานไปตรวจสอบ
คือตอนนี้โยมอุปถาคคนนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นโยมอุปถาคของครูบาไก่แล้วนะ
ทั้งหมดที่เล่าไปเนี่ยคือต้นเรื่อง
ใช่ค่ะ แล้วความคืบหน้าของเราวันนี้เนี่ยคืออะไร
นักข่าวของเราไปที่ป่าวัดป่าปฐมเทวาบูรพารามค่ะ
บ้านป่าบุบ้านป่าผุนะคะที่มันจาคีรีของขอนแก่น
เพราะว่าเราอยากไปฟังจากปากของครูบาไก่
ก่อนหน้านี้เราเคยพยายามจะสัมภาษณ์ไง
แต่ว่าทางครูบาไก่เองก็ปฏิเสธ
แล้วก็บอกว่าจะให้ทนายความดำเนินการ
รอบนี้นักข่าวก็เลยไปหาถึงที่เลยนะคะที่วัดป่านี่แหละ

แล้วพระลูกวัดก็บอกว่าครูบาไก่เนี่ยท่านติดกิจนิมนต์
ไม่รู้เหมือนกันว่าท่านจะกลับตอนไหน

แต่ว่าครูบาไก่ก็ไม่ได้มารับพระทหารเพลนะคะ
ทุกคนยืนยันแหละบอกว่าภาพที่เห็นที่มีรูปหลุดออกมาเนี่ย
ไม่ใช่ขาของครูบาไก่

ขาผิวพันธุ์นิ้วมือรอยสักไม่ใช่ครูบาไก่เลย
ผิวพันธ์ครูบาไก่จะขาวผ่องไม่ได้เป็นแบบในภาพ
รอยสักเนี่ยจริงครูบาไก่ท่านศักดิ์มานานแล้ว

แล้วก็บอกด้วยบอกว่าเอ๊ะนี่มันภาพตัดต่อหรือเปล่า
เป็นเหมือนกับคนที่ตั้งใจจะทำลายชื่อเสียงครูบาไก่หรือเปล่า
โดยเฉพาะเรื่องผิวพันธุ์ในภาพไม่ใช่ครูบาไก่เลย

นี่แล้วนอกจากนั้นนะเราก็ไปสอบถาม

ก็ยืนยันบอกว่าดูภาพแล้วไม่เชื่อล้านเปอร์เซ็นต์เลย

อันนี้เชื่อในความบริสุทธิ์ของครูบาไก่
ลองฟังเสียงหน่อยค่ะ
ท่าน มือก็ไม่ใช่ท่าน เราก็เชื่อในความบริสุทธิ์ของท่านใครจะเชื่อยังไง
ก็เป็นเรื่องกรรมของเขา ใครทำก็รับกรรมเอาก็แล้วกัน แต่ในส่วนที่หมู่คณะหรือคณะสัตยาญาติโยม อยู่ที่นี่ก็ไม่มีใครเชื่อ คิดว่าเป็นการใส่ร้าย กันมากกว่าหวังที่จะทำลายพระศาสนา นี่ไงพระไม่เชื่อเพราะถ้าเกิดเป็นครูบาไก่จริงๆอะที่ข้อเท้าจะมีรอยสักเป็นรูปพญานาค

แต่ว่าในภาพที่มีการแชร์ออกมาภาพหลุดต่างมันไม่มี

ชาวบ้านก็พูดเหมือนกันเลยว่าเห็นภาพแล้วไม่ใช่

แล้วก็กลายเป็นกระแสตีกลับไปที่โยมอุปถาก

คนที่ออกมาเปิดเรื่องนี้เขาไม่ใช่โยมอุปทา
ก็แค่เป็นคนมาทำบุญทั่วไปนั่นแหละ
แล้วก็บอกว่าเรื่องงานบุญงานกระถิ่น
การสร้างวัตถุมงคลสามครั้งครั้งละเป็นล้านเนี่ย

ทางวัดเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องด้วยนะ
คือเหมือนโยมอุปถาคที่เขาอ้างว่าเขามาทำบุญที่วัดเยอะ
สร้างนู่นสร้างนี่ก็เยอะรวบรวมเงินทำบุญอะไรก็เยอะนะฮะ
ปรากฏชาวบ้านบอกไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย
ใช่ แล้วเนี่ยมีการพูดอีกบอกว่าอ้าวเออ
แล้วยังมากล่าวหามากล่าวหาครูบาไก่อีก
คือเอาง่ายสรุปเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นพระลูกวัดหรือว่าชาวบ้าน
ก็ยังเคารพสัทธาในตัวครูบาไก่เหมือนเดิม
ใช่นะครับแล้วก็มีการตั้งข้อสงสัย
ว่าโยมอุปถากที่เอาเรื่องนี้ออกมาอ้างเนี่ยนะฮะ
เป็นพวกเดียวกับชายปริศนาคนที่ส่งต้นเรื่องมาหรือเปล่า

เรื่องนี้ต้องมีการตรวจสอบกันต่อไปนะฮะ